สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้มีเรื่องต้องอัปเดตตามกันหลายข่าวเลยข่าวใหญ่ด้วย

ท่านผู้ชมครับ มีหลายที่
ที่เขาปิดเพราะฉะนั้นต้องบันทึกไว้ดีนะครับ

ก็เขาดำเนินการมาเนี่ยเป็นปีที่ยี่สิบสามแล้ว
ก็ขอปิดบริการชั่วคราวในวันที่ยี่สิบหกตุลานี้
สำหรับสาขาขนาดใหญ่ก็จะเปิดวันที่
คืออยากจะปิดเพื่อให้ประชาชน
แล้วให้พนักงานที่เขาจะไปซื้อของไม่ต้องซื้อหรอก

เขาบอกมีพนักงานตั้งหกหมื่นสามพันคนนะ

สาขาทั่วประเทศ๑๙๐๐แห่ง

ถวายความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินตรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
และให้พนักงานได้มีโอกาสวางดอกไม้จันทร์
ร่วมเป็นจิตอาสาภายในชุมชน

พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
เขาจะปิดบ่ายสองโมงของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม

ประมาณ หกถึงเจ็ด โมงเช้าในวันที่ ยี่สิบ

นะครับธนาคารปิดนะครับท่านผู้ชมครับ

กรุงไทยกรุงศรีกสิกร

ปิดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า สาขาปิด
แต่ว่าธนาคารเขาบอกว่ายังสามารถทำธุรกรรม

ครับแล้ววันนี้ก็สมเด็จ

รัชกาลที่สิบได้มีพระราชกระแสทรงขอบใจประชาชนชาวไทย ร่วมเป็นจิตอาสาช่วยเหลืองาน
ศพสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

บดินทรเทพยวรางกูล
มีพระราชกระแสทรงขอบใจประชาชนชาวไทย
ที่ร่วมบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสา
และช่วยเหลืองานพระบรมศพ
และงานด้านต่างอย่างเต็มกำลังความสามารถ

ขอขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งที่ได้พร้อมกันมา
ถวายสักการะพระบรมศพอย่างพร้อมเพลียง

อีกทั้งพร้อมใจกันบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสา

และงานด้านต่างอย่างเต็มกำลังความสามารถ

เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร บัดนี้การถวายพระเพลิงพระบรมศพจะเป็นไปด้วยความสมบูรณ์เรียบร้อยและสมพระเกียรติ
เชื่อว่าการทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ

ของประชาชนชาวไทยในครั้งนี้
หากพระบาทสมเด็จพระปริมันทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

จะทรงชื่นชมโสมณัฐเป็นอย่างยิ่ง

ด้วยความทราบซึ้งอย่างที่สุด
จากหัวใจด้วยความจริงใจอย่างแท้จริง
นะฮะจาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ครับก็คงจะ ทุกท่านก็คงจะได้ พร้อมใจกันนะครับ
แนะนำนะคะว่าไม่ควรเอารถส่วนตัวไปก็คือใช้บริการรถสาธารณะน่าจะดีที่สุด
เพราะว่าเรื่องของจุดจอดรถเนี่ยมีเตรียมไว้ให้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าไปรถสาธารณะเนี่ยสะดวกกว่า
ครับ อะทีนี้เข้ามาเข้าเรื่องนะฮะ ที่เราจะพูดเรื่องก็เรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ก็คือที่เขามีกรณีที่เป็นเครื่องขายเบียร์สดอัตโนมัติเนี่ยนะคะ
ก็สรุปแล้วเขาบอกว่าผิดพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี๕๑

ท่านผู้ชมครับผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมครับ

แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าความผิดมันสำเร็จแล้ว

ของพวกนี้มันทดลองได้ที่ไหนนะฮะ

จะเป็นฝ่ายการตลาดหรือใครก็แล้วแต่คิดพลาดครับ

ทดลองความผิดมันสำเร็จแล้ว

นะบางประเทศอย่างเช่นบางประเทศทางอเมริกาเนี่ยคุณมิ้นรู้ไหมครับจะเข้าไปซื้อเบียร์เนี่ยกระป๋องหนึ่งเนี่ยในร้าน convenience store เนี่ยเขาไม่ขาย

ไม่เคยสังเกตเลยแต่ใช่ นะครับกระป๋องสั้นไม่ได้ขาย

เขาไม่ต้องการให้แบบแหมมาเอาซื้อถูก
Grab and go แบบนั้นไหมคะง่าย

ซื้อเมื่อประเทศอเมริกานะครับ
ออกมาจะมากระดกเดินกระดกเลย

จะไปกระดกตามชายหาดได้ไหมไม่ได้ครับ

ตรงกันข้ามกับประเทศไทยในเรื่องนี้

แล้วมันผิดนะฮะมันผิดมันก็คือผิด
เพียงแต่ปัญหาก็คือเรามีศรีถนนชัย
ศรีถนนชัยก็พยายามที่จะหาแล้วครับ

แล้วเรากดเลือกเอามีรูปให้ดู
กดปุ้งมันก็จะไหลลงมา
วงมาเสร็จต้องมาเปิด

นะเหมือนเปปซี่เหมือนกาแฟเย็นแล้ วครับ เออนะ Slurpee แบบนั้น
ปุ๊บไหลเลยคือดึงแก้วดันปุ๊บมาแล้ว

ถ้าพูดถึงขั้นตอนความยุ่งยากความง่าย อันเนี้ยหนึ่งสอง จริงไหม

และการดื่มเนี่ยคุณมิ้นครับ

หรือว่าจะเอาโอ้โหเอาเบียร์สดเนี่ยกดแล้วเอากลับไปบ้าน
เลย จะไม่ดื่มตรงนั้นก็ต้องเดินออกมาดื่มข้างนอก ก็มันชื่อว่าเบียร์สดอะเนาะ

ไอ้ร้านต่างเหล่านี้ไปตั้งอยู่ในพงในป่าในย่าไหม

โอ้โหทุกหัวระแหงทุกมุมถนน

จะบอกว่ายิ่งต้องมีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าโรงพยาบาล
มีไหมโอ้โหในโรงพยาบาลก็มี
ทั้งเจ็ดที่คือเป็นสถานที่ต้องห้าม
ตามพรบควบคุมแอลกอฮอล์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ระบุไว้เลยเจ็ดที่ก็มีวัดบ้างละที่ปฏิบัติธรรม
โรงเรียนโรงพยาบาล นะครับ โรงเรียน อืม

หรือที่ต่างที่รัฐมนตรีกำหนด
ตรงนี้จะเห็นชัดนะครับว่าข้อที่บอกว่ามาตราสาม

ซึ่งผมก็บอกมาแต่ต้นแล้วว่ามันอัตโนมัติ
แต่เอาล่ะครับก็ยังมีศรีถนนชัยไปช่วยล่ะครับ
เขาบอกว่ามีการปรึกษากับทางกระทรวงเจ้าหน้าที่แล้ว
บอกว่าอันนี้ไม่ผิดไม่ใช่เครื่องอัตโนมัติ

คือจะพูดให้ฟังว่าไอ้มาตรานี้ที่คุณพูดเนี่ย

คุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่านะควบคุมแอลกอฮอล

สองห้าห้าหนึ่งโอ้คุณมิ้นนี่แม่นมากนะ
ผมรับเป็นอยู่กับชูวิทย์เนี่ยรายการตีแสกหน้าเนี่ยแหละ
ห้าสองห้าห้าหนึ่งเขาบอกมาตราอะไรนะ

วงเล็บหนึ่งเนี่ยโดนไปเท่าไหร่ค่าปรับ
จำคุกหนึ่งปีหรือปรับสองหมื่นบาท

โอ้โหเอาล่ะครับสองหมื่นนะ

อ้าวโฆษณาไหมแรกโอ้โหยังไม่มีผ้าเพื่อคุมทำข่าวตรงข่าว
นะฮะเอาละพูดให้สั้นโดนเท่าไหร่
อันนี้โดนหนึ่งปีเหมือนกันแต่ว่าค่าปรับเนี่ยห้าแสนค่ะ

รู้เรื่องดีนะฮะความเสียหายมันต้องเยอะนะฮะ
มีทั้งหมดที่เขาบอกว่าเปิดไปกี่ที่นะที่บอกว่าต้องไปทดลองดูทดลองดู

สิบแปดที่โอ้โหสิบแปดที่
อย่างนี้ต้องคูณไหมครับต่างวาระต่างกรรมกัน
เอาสองหมื่นคูณสิบแปดนะสองหมื่นคูณสิบแปด
และก็ตรงนี้เอาห้าแสนคูณสิบแปดแล้วคูณไปอีกกี่วัน
คูณอีกเจ็ดวันนะครับถูกไหมครับ คูณไม่ทันเลยตอนนี้
ห้าแสนนะฮะห้าแสนอ่าตกลงว่าตรงเนี้ยมาตราสามสิบเนี่ย
โดนไปสิบแปดที ถูกไหมครับค่ะประมาณ
สิบแปดสาขาก็ต้องสิบแปดที่อะ
ใช่ไหมคูณสิบแปดนะเป็นเท่าไหร่ สามแสนหกป่ะคะ
เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาแจงเรื่องนี้ให้ฟัง
เวลาให้มินได้คำนวณก่อนเพราะว่าไม่เก่งเลข
เดี๋ยวคุณผู้ชมคำนวณไปพร้อมกันแล้วช่วงหน้ามาฟังคุณชูวิทย์คำนวณให้ฟังกันสักครู่เดียวค่ะ
บางคนอาจจะมองว่าเราไม่ได้เป็นคนขายเราไม่ต้องสนใจก็ได้

เดี๋ยวลองคำนวณคร่าวก่อนที่คุณชุวิตคำนวณเอาไว้แล้ว
คือความผิดสำเร็จแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับคุณมิ้นครับ
ความผิดสำเร็จก็คือกระทำการนะครับเอ่อ
ไปมาตราสามสิบวงเล็บหนึ่งคือเครื่องอัตโนมัติ

เป็นนะครับเพราะว่ามันง่ายกว่าเครื่องอัตโนมัติที่ใช้เหรียญหยอดอีก
คือใช้เหรียญหยอดเลือกไหลต้องมาเปิด
อันนี้ทีเดียวฮะกดน้ำไหลเลยครับเบียร์ไหลเลย
แล้วไหลมาทำไงครับกอกเข้าปากได้เลยถูกไหมครับ

อันนี้ก็คือผิดมาตรา สามสิบ วงเล็บหนึ่งซึ่ง เขียนว่าเป็นเครื่องอัตโนมัติ สามสิบทับหนึ่งอืม
อันนี้กฎหมายเขาบอกว่าปรับสองหมื่นบาทบวกหนึ่งปี

ส่วนข้อหาที่สองเขาบอกมาตราสามสิบสอง
โดนไปอีกห้าแสนบวกหนึ่งปีห้าแสนคูณสิบแปดที่
เหตุที่ผมบอกสิบแปดที่เพราะมันต่างกรรมต่างวาระกัน
สถานที่ต่างกันทำความผิดตั้งสิบแปดครั้งนะ

เอาละเอาห้าแสนก่อนก็เก้าล้าน
และเขาบอกว่าปรับอีกห้าหมื่นต่อวันจนกว่าจะเลิก
ผมก็บอกว่าประมาณการว่าเจ็ดวันนะฮะ
วันมันก็๓๕๐๐บวกกับคูณกับ
แปดที่ใช่ไหมที่หนึ่งก็หกล้านสาม หกล้าน
เป็นสิบห้าล้านหกแสนครับที่ต้องปรับ

ก็อยากถามถามจริงอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ามองให้ทะลุถึงบริษัทแอลกอฮอล์ต่างเหล่านี้

บางครั้งไม่ได้ต้องการรายได้ครับคุณมิ้นครับ

ให้นะมาจัดวางให้ก็ใช้งบที่
ถือว่าตัวเองเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ล่ะครับมาทำให้

ตัวนี้ก็คือค่าปรับซึ่งความผิดสำเร็จ
เมื่อความผิดสำเร็จนี่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สิบแปด ที่
ต่างกรรมต่างวาระต่างวันกันนะครับ
เขาบอกว่าความผิดตรงนี้

เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม
โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไหมละเว้นไหมอะละเว้นไหม

ละเว้นเกิดมีวันหลังเกิดมีคนก็คิดพิเลน
ขึ้นมาอีกฝ่ายการตลาดคิดพิเลนอยากจะทำขึ้นมาอีก

คือกฎหมายพรบควบคุมแอลกอฮอลสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย
เหมือนกับกฎหมายควบคุม

คุณมิ้นทราบไหมครับว่าในต่างประเทศเนี่ยในผับในบาร์เนี่ย

ครับไปดูได้เลยครับดูในหนังฝรั่ง

ทำกันถึงขนาดนั้นนะฮะ
ประการที่สองที่เขากำหนดไว้เนี่ย

ชุมชน ในการที่จะให้มี ชุมชน
จะไป เปิดร้านเหล้า ในชุมชน นี้ นะฮะ ตั้งเปิดใ ช่ ๆ ๆ

จะต้องไปให้ชุมชนนั้น

ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงนั้น นะฮะ

ได้จำนวนมาร้อยสองร้อยคนสามร้อยคนแล้ว
แต่ที่กฎหมายกำหนดต่อประชากรในเขตนั้น

ไปจ่ายกันแล้วก็เซ็นกันง่าย
เปิดร้านเหล้าเปิดเบียร์กาเดน
หรือว่าเอาคนผู้หญิงแต่งตัวสั้นเอามาเป็นสาวเชียร์เบียร์
ทำไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับแต่นี่นี่เป็นข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่
ที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นถามว่าคนอย่างผมจำเป็นต้องมาพูดเหรอครับ
ผมพูดปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาปิดเขาบอกว่าไม่เอาละเลิกการทดลอง
มีทดลองด้วยนะก็คิดดูแล้วกันฮะคือการขายเหล้าขายเบียร์มีการทดลองด้วย
ทำอย่างกับแจกยาสีฟันแชมพูให้ทดลองใช้ดูก่อน
ทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหลักการที่จะต้องปรับ
ตัวนี้ผมเขียนไว้นะฮะถ้าเกิดไม่ทำเกิดมีคนร้องต่อไป
ว่าเอ๊ะอย่างนี้โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไหมนะฮะ
หรือมาตราหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เก้าเป็นเจ้าหน้าที่
ซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำการ

ประเทศเราเนี่ยมีคนร้องเยอะ

เจ้าหน้าที่ก็พยักหน้างกกนะฮะ

ไม่รู้นายทุนคงจะมีดีล่ะครับ
ดังนั้นตรงนี้คือพรบควบคุมแอลกอฮอล์
ซึ่งปรับนะฮะและผมคำนวณเป็นจำนวนเงินมาให้

การที่จะไปขอร้านเหล้าล้างเบียร์
อย่างที่บอกทั้งปิดไม่ให้มีหน้าต่างปิดทึบนะฮะ
ประตูไม่ให้มีกระจกไม่ให้มองเห็นนะฮะ
การจะเปิดจะต้องไปให้ชุมชนเป็นคนอนุมัติ
สมมุติแล้วกันว่าชุมชนนี้มีร้านเหล้าสามร้านแล้ว

นี่ก็คือหลักการในการให้ชุมชนเป็นผู้อนุมัติ
แต่ประเทศเราก็อย่างว่าล่ะครับไม่ได้ทำ
เรื่องตัดปลาที่ผมอยากจะคุยกับท่านผู้ชมนะครับ
พูดไม่ได้วันนี้วันที่สิบเอ็ดก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ปปนะฮะปปคือตำรวจ

ปราบปรามนะฮะเรื่องทุจริตนะครับ
กับปปงนะฮะปปงก็เรื่องของการฟอกเงินนะฮะ
เยอะมากอะ ปปง.
ปปงสองหน่วยนี้ครับสนที่กำลังกันบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
บ้านหลังหนึ่งปรากฏบ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านหรูนะฮะ
ค่าเท่าไหร่คุณมิ้น สี่สิบเก้าล้านบาท
โอ้โหบ้านอะไรเนี่ย สี่สิบเก้าล้าน บ้านหลังนี้เป็นของใคร ค่ะ
เป็นของอดีตผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาคุณนพรัตน์ ใช่ค่ะ อดีตผอ
อดีตผอ สำนักพุทธใช่ไหม ชื่ออะไรนพรัตน์ใช่ไหม ซึ่งปัจจุบันนี้ไปไหนละ ใช่ค่ะ นพรัตน์ค่ะ

คือบ้านหลังนี้เขาซื้อไว้

โอ้โหสี่สิบเก้าล้านใช้เงินสด
นี่มันใช้ยังไงเงินสดนับกันยังไง
ใช้เงินสดไปซื้อ สี่สิบเก้า ล้าน
ปงปปเข้าไปอายัด

ซื้อบ้านหลังนี้ไว้ด้วยเงินของอดีตผอ.
คือท่านผู้ชมครับอดีตผอเนี่ย
สำนักพุทธนี่ก็คือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องวัด

ทีนี้ผมเคยอธิบายเรื่องเงินทอนไปแล้วถ้าคุณมิ้นจำได้นะ

เงินทอนเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึง
ว่าเงินทอนเนี่ยมันคืออะไร
คนบางคนอาจจะงงเงินทอนมันคืออะไร
ผมยกตัวอย่างให้ครับเงินทอนนะฮะเงินทอน
สำนักพุทธเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลบุรณะ

ก็มีโครงการแล้วครับว่าจะทำก็ไปปรึกษากับเจ้าอาวาส
ทีนี้ท่านผู้ชมต้องทราบก่อนนะครับว่าเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาส
และรับการแต่งตั้งตามพรบสงฆ์

อ่านี่ที่คุณชุวิตเคยพูดแล้วเนาะ เป็น
ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ครับตามกฎหมายพรบสงฆ์ เป็นเจ้าหน้าที่โดยตรง
ตามกฎหมายอาญาเลยเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยถือเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย
นะฮะทีนี้ตรงนี้มันสำคัญฮะ
ดังนั้นสำนักพุทธเนี่ยก็จะไปหาลือล่ะครับกับวัดนะฮะ

ทั่วประเทศไทยเนี่ยคุณมิ้นผมเคยบอกแล้วมีสี่หมื่นกว่าวัดนะ ค่ะ

หรือปรึกษากับผู้ที่มีหน้าที่เจ้าคณะเจ้าคณะตำบลแล้วแต่
ก็ปรากฏว่าบอกมีงบประมาณมาให้
สำนักพุทธมีงบประมาณมาให้เพราะว่าจะไปให้วัดสี่หมื่นวัด

สมมุติว่ามีเงินมาให้เนี่ยสิบล้านสิบล้านบาทนะ
เมื่อให้กับวัดนะฮะให้เจ้าอาวาสก็ดีหรือใครก็ดีที่มีอำนาจล่ะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเมื่อให้ไปสิบล้านบาท
ให้กับวัดนี้แล้วก็ขอเงินทอนมา

แปดล้านสิบล้านก็ขอมันแปดล้าน
ขอคืนแปดล้านก็เท่ากับวัดเนี่ยเหลือสองล้าน นะฮะ อา
คำถามก็คือว่าเจ้าอาวาสรู้ไหม

ถ้ารับรู้ด้วยนะก็เป็นตัวการร่วม
เหตุที่เป็นตัวการร่วมเขาบอกว่าก็เพราะเจ้าอาวาสเนี่ยมีหน้าที่
มีหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานนะ
เป็นผู้ที่มีตำแหน่งมีหน้าที่ตามกฎหมายเลย
ดังนั้นถือว่าเป็นตัวการร่วมก็คือสำนักพุทธ
ตัวการเจ้าอาวาสณวัดเป็นตัวการร่วม

เอาไปสิบล้านนะทอนมาแปดล้าน

ก็ไปเอาเงินไปอิลุยฉุยแฉกซื้อบ้านไง

เนี่ยบ้านที่ผมบอกเนี่ยแหละครับบ้านหลังละสี่สิบเก้าล้านไง
เขาบอกว่าล็อตแรกที่จะต้องอายัดทรัพย์เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะคุณชุวิตบ้าน

ยังเหลือเยอะครับเขาบอกว่ามีทั้งทองแท่ง

โอ้โหนี่นี่ทำวัดนะเนี่ย
นี่ขนาดเป็นข้าราชการที่ดูแลเรื่องวัด
หรือเพราะว่าวัดในประเทศไทยมันเยอะ

เยอะเจ้าหน้าที่ก็เลยได้เงินเดือนเยอะเกี่ยวไหมคะ?

เมื่อเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย

ล็อตสองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับใครครับ

คือที่นี่เนี่ยมันไม่ไหวแล้วมั้ย
อดีตผอฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อพนมก็เป็นอดีตผออีกเกี่ยวข้องอีก

คือพูดง่ายว่าโรงเรียนปริยธรรม
คือโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับธรรมมงธรรมะเนี่ยนะครับ
ขึ้นอยู่กับสำนักพุทธ
ได้เงินมาจากสำนักพุทธในการสนับสนุน
อืมนะฮะต่อมาโรงเรียนไม่มีฮะ
คือพูดง่ายว่าโรงเรียนนี้ไม่ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับปริยธรรม
เป็นโรงเรียนมีเหมือนกันแต่เป็นโรงเรียนที่ขึ้นอยู่กับกระทรวงศึกษา
ก็พูดง่ายได้งบของกระทรวงศึกษาแล้ว
ไหนจะไปได้งบของที่นี่อีกไม่น้อยนะครับ
พูดไปแล้วจะตกใจสามสิบล้าน นะฮะ โอ้โห
อันนี้จะไม่ได้เรียกว่าชูวิทย์อย่างนี้เรียกเงินทอนเห

เขาเรียกว่าเงินอมฮะอย่างนี้คือเงินอมฮะอมเลยครับ
สามสิบล้านไม่ทอนสักบาทคือพูดง่ายว่า
แต่งเรื่องว่าจะมีโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสอนธรรมงธรรมะนะ

เพื่อจะเอามาสอนเรื่องศาสนาเรื่องธรรมะ

จะถามว่า สามสิบ ล้านทอนมาสักยี่สิบ ล้าน

ปรากฏว่าไม่อมสิบแล้วครับอมหมดเลยสามสิบล้าน
นี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในล็อตสอง

ล็อตสองมีพระชั้นผู้ใหญ่ด้วย

อย่างนี้เนี่ยคุณในฐานะที่เป็นพุทธ
ศาสนิกชนเนี่ยคุณรู้สึกยังไง?

คุณผู้ชมหลายคนก็ส่งไลน์มาพูดคุยประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
คือหลายคนก็รู้สึกเสียใจที่มันเกิดขึ้นในวงการพุทธศาสนา
บางคนก็มองว่าดีแล้วขุดก็ขุดให้หมดเอาให้กระจ่างล้างให้หมดเลย
อะทีนี้ทีนี้ก็เตรียมตัวล่ะครับ
เพราะว่ามันมีมาตรการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือบรรดาที่เป็นผู้เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
ผู้ไปเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะ นะฮะ ค่ะ
อย่างสำนักพุทธเนี่ยแน่นอนครับมีหน้าที่โดยตรง
นะครับเขาเรียกว่าตัวการครับ ตัวการ
โดยปกติเมื่อมีตัวการเนี่ยก็ต้องมีตัวสนับสนุน
ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องนี้แล้วนะ ยกตัวอย่างเรื่องนี้ยังไงฮะ
คือสมมุติแล้วกันว่าคุณมิ้นขับรถผิดกฎจราจร
แซงไฟแดงแล้วมีตำรวจเรียกคุณมิ้นไปควักเงินให้ตังค์เนี่ยตำรวจ
บอกว่าเอานะฉันจะรีบไปขอให้เงินไว้

ส่วนตำรวจนั้นเรื่องสมมุตินะตัวการก็คือตำรวจ

แต่ในกรณีนี้เนื่องจากสำนักพุทธมีหน้าที่โดยตรง ค่ะ
ส่วนวัดส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายเหมือนกันนะฮะแต่งตั้งโดยพรบสงฆ์นะฮะ

เพราะเป็นมีหน้าที่โดยตรงเหมือนกันถูกไหม
ถูกต้องครับเป็นตัวการร่วมฮะ
ในกฎหมายมีระบุไว้ว่าเป็นตัวการร่วม
คือร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปในการกระทำการทุจริต
ดังนั้นสำนักพุทธเป็นตัวการร่วม
เจ้าอาวาสเป็นตัวการร่วมในการโกงเงินทอน

ถ้าเป็นตัวสนับสนุนหมายความว่าคุณไม่มีหน้าที่
อืมอยู่ที่หน้าที่
ใช่ครับอยู่ที่หน้าที่เลยครับหน้าที่เป็นหลัก
ถ้าคุณมีหน้าที่ตามกฎหมายคุณเป็นตัวการทันที
ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของกระบวนการก็ตาม

เบรกถัดไปเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังอีกเล็กน้อยครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

กรณีที่ผมพูดว่าสำนักพุทธจะเป็นตัวการ

ส่วนเจ้าอาวาสเนี่ยหรือวัดเนี่ยจะเป็นตัวการร่วม
ในกรณีเรื่องโกงเงินทอน

เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยล้วนเป็นเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องโดยตรง
แต่ในบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นเป็นเป็น

และวัดเนี่ยนะเจ้าวาดเนี่ย

คุณท่านผู้ชมทราบไหมครับ

ตามกฎหมายเนี่ยคุณมิ้น
ถ้าคุณไม่มีตำแหน่งไม่มีพูดผิดไม่มีหน้าที่เนี่ย
คุณจะกลายเป็นผู้สนับสนุน
คือกฎหมายมองถึงหน้าที่ครับ

บางทีผู้ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับวัดเนี่ยพระเนี่ยนะ
ไม่ได้มีหน้าที่แต่งตั้งกันเอง

แต่งตั้งกันเองไม่ได้แต่งตั้งตามพรบสงฆ์

คือถ้าเป็นคนที่ถูกแต่งตั้งตามพรบสงฆ์เนี่ย

แต่ถ้าเป็นการแต่งตั้งกันดูแลเองอย่างวัดแบบไกลเล็ก

ถูกต้องครับเพราะไม่มีหน้าที่โดยตรง
ดังนั้นหน้าที่ตรงนี้คือที่สำคัญเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย

ขับรถแซงไฟ แดงนะแล้วคุณไปโดนตำรวจจราจร อา

แต่ถ้าเป็นตำรวจธุรการไม่มีหน้าที่

ก็ถือล่ะครับแต่ว่าไม่มีหน้าที่โดยตรง

ฉันใดฉันนั้นในกรณีนี้ก็เหมือนกันฮะ
กรณีของพระกรณีของเจ้าวาดนะฮะ
ก็จะต้องมีหน้าที่โดยตรงตามพรบสงฆ์มีการแต่งตั้ง
แล้วคุณรู้ไหมว่าคดีอย่างนี้ไปที่ไหน
ไปขึ้นคดีที่ศาลไหนคดีอย่างนี้
สารคดีอาญาครับทุจริตครับ

เป็นขึ้นไปที่สารคดีอาญาทุจริต
และประพฤติมิชอบที่เป็นสารที่บอกเป็นสารใหม่
ตั้งแต่ทำงานเร็วมากนะคุณชูวิท
ใช่ครับก็เป็นต้องเป็นสารนี้แหละครับนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ไว้นะฮะ
เพราะว่าเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนผู้เกี่ยวข้องแม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่

ก็ต้องไปที่ศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการไต่สวน
ต้องบอกก่อนว่าสารคดีทุจริตเนี่ย
ใช้วิธีการพิจารณาคดีแบบไต่สวน
ไต่สวนคือสารสามารถสอบถามรายละเอียด
และพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้เอง
คือโดยปกติเนี่ยถ้าคดีอาญาทั่วไป
โจทย์และจำเลยจะนำพยานหลักฐานมาให้สารพิจารณา
เหมือนคนที่ไม่รู้เรื่องไม่มีคนกลาง

แต่ถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับคดีทุจริตเนี่ย
หรือแม้แต่คดีของคดีศาล
ที่เป็นสารนักการเมืองเนี่ย
ก็เป็นคดีที่ใช้การพิจารณาแบบไต่สวน
ไต่สวนให้สารสามารถเรียกพยานหลักฐาน
เอามาได้เลย ทุกอย่างเลย เมื่อไม่ได้เสนอมาทั้งโจทก์ทั้งจำเลยไม่ได้เสนอมาศาล
ก็มีสิทธิ์มีหน้าที่ที่จะเรียกมาดูเองได้เลย

การพิจารณาโดยการไต่สวน
ของสารคดีทุจริต
กับสารในคดีอาญาทั่วไป
มีความแตกต่างตรงการพิจารณาคดีนี่แหละครับ นะฮะ อืม

เพราะฉะนั้นผมพูดให้ฟัง

เนี่ยเขาสับสนเงินทอนวัดเงินทอนวัด

ผมจำได้ว่าผมพูดไปครั้งหนึ่ง

ซึ่งเขาไปอายัดบ้านที่ดิน
ทีนี้การอายัดนี่ท่านผู้ชมครับ
คุณมิ้นเชื่อไหมครับผมก็เคยโดนอายัด
ตอนที่มีคดีความครับปปงครับ
ทีนี้การอายัดนี่ต้องเข้าใจก่อนนะครับ

เขาเรียกคณะกรรมการธุรกรรม
มีเจ้าหน้าที่มีผู้แทนศาล
มีผู้ที่เกี่ยวข้องรู้สึกว่าถ้าจำผมไม่จำ

การอายัดในกรณีฐานความผิดก่อน
ประมาณ ยี่สิบแปด ฐานความผิด
ว่าจะเข้าไหมถ้าเข้าเนี่ยการอายัดนี่ต้องเข้าใจก่อนว่า
เขาอายัดไว้เก้าสิบวัน เพื่อให้คุณ ชี้แจง เก็บไว้ เฉยๆ
คุณชี้แจงได้ไหมว่าทรัพย์สินเนี่ยได้แต่ใดมา
ทรัพย์สินนี้คุณได้มาโดยการทำงานหนักมีการเสียภาษีถูกต้อง
ครบเก้าสิบวันให้โอกาสคุณชี้แจง ถ้าคุณชี้แจงได้ ก็เอาไป
อันที่ชี้แจงได้ก็คืนให้ ถูกต้องครับ คือยึดมานี่ก็ไม่ได้หมายความว่า
คุณอาจจะชี้แจงได้บางเรื่อง ชี้แจงได้ทรัพย์สินบางอย่าง
เขาก็คืนคุณบางอย่างไอ้ที่ชี้แจงไม่ได้ ก็จะส่งส่งอัยการส่งสารฟ้องคุณ
และยึดทรัพย์นั้นตกเป็นของแผ่นดิน นี่คือกระบวนการคือวิธีการ
จริงก็ยังมีกระบวนการที่คุณจะต้องไปต่อสู้ที่ศาลอีก
ไม่ได้หมายความว่าปปงเขาจะยึดคุณแล้ว ยึดแล้วยึดเลย ยึดแล้วยึด
ไม่ใช่เก้าสิบวันเขายึดไว้ให้คุณชี้แจงเมื่อคุณชี้แจงได้เขาก็คืน
คุณชี้แจงไม่ได้เขาก็ยึดไว้และส่งฟ้องศาล
สารก็จะเป็นผู้พิจารณาล่ะครับว่า ทรัพย์สินของคุณเนี่ย
จะถูกยึดตกเป็นของแผ่นดินไหม
กรณีนี้ก็เช่นเดียวกับลูกใครอะเรื่องข้าวเสียเปียงอะ
ลูกเสียเปียงก็โดนยึดไปอีก สองพัน กว่าล้าน
เสียเปียงโดนไปหมื่นสามลูกไปโดนไปอีกสองพัน
รวมแล้วหมื่นห้าแล้วหรอครับหมื่นห้าพันล้านแล้ว
ถามว่าชี้แจงได้ไหมแล้วชี้แจงได้ไหนดูซิว่า
เงินมาได้ยังไงเอาเงินจากที่ไหนมา
มีการเสียภาษีอะไรถูกต้องหรืออะไรต่างเหล่านี้
ชี้แจงได้ก็คืนชี้แจงไม่ได้ก็ยึดส่งสาร
ร้องฟ้องสารให้ยึดตกเป็นของแผ่นดิน
ก็ชัดเจนไป ครับ ครับ

เห็นเขาพูดกันเยอะเหลือเกินนะ

แต่นายกเขาออกมาพูดคือวันที่ยังไม่ได้พูดก็จริง
แต่พูดเดือนออกมาแล้วนี่ถือเป็นความคืบหน้า
คราวนี้บอกแล้วนะว่าพฤศจิกายนหกหนึ่งมีการเลือกตั้ง
เพราะอะไรเหรอเพราะนักการเมืองเนี่ย
จี้เหรอ เขาก็จี้ถามอยู่ทุกวัน
บรรดานักการเมืองเนี่ยก็ว่างงานมาสามปีแล้วนะถูกไหม
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดว่างงานมาแต่ละคนก็
ถ้าภาษาผมนะเขาเรียกว่ากระเฮียนกระหือรือ

ก็ไปใช้ชีวิตบ้านปลายชีวิตแล้วอะ
ก็ฉลาดแล้วนะครับเช่นชูวิทย์
หรือถ้าบางคนเนี่ยก็คิดว่าแหม
คืองานการเมืองคุณมิ้นครับเป็นงานอาสาสมัครนะครับ
ไม่มีใครบังคับคุณมาเป็นอาสาสมัคร
หมายความว่างานการเมืองเนี่ยคุณต้องอาสาสมัครตัวเองมาใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าอุ้ยคุณจะไปเขาต้องเชิญคุณมา

เมื่อคุณไม่อยาก ทำ ถูกไหมครับ เสนอ ตัว

เมื่อไม่อยากจะมาเป็นก็ไม่มีใครว่ามีคนมา

ซึ่งอันนั้นเป็นงานที่ว่าคุณต้องทำ
แต่งานการเมืองเป็นงานอาสาสมัคร
ดังนั้นก็จะเห็นได้ล่ะครับบางคนอยู่ในการเมืองเนี่ย
ตกอยู่ในวงการเมืองอย่างไม่ถอนตัวไม่ขึ้น
เหมือนคนเล่นไพ่เล่นการพนันแหละครับเลิกไม่ไหว
ติดใจอยากเล่นการเมืองมันโหยหวน
พอสามปีผ่านมาเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้อะไร
ช่วงนี้คุณจะเห็นได้ว่าบรรดานักการในเมือง

เมื่อไหร่จะเลือกตั้งไหนตกลงก็ทำแล้วนะ

หมายบอกรับปากทำรำรถแมพอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์ก็ทนไม่ไหวแล้วครับ
ก็ต้องมาบอกว่าไม่ต้องมาจี้

ขั้นตอนกฎหมายกฎหมายลูกเรียบร้อยเนี่ยผมก็ให้เลือกตั้ง
ดังนั้นตลาดหุ้นขึ้นไหม อืม

คือพอฟังปุ๊บว่ามีความชัดเจนระดับหนึ่ง

มันก็ขึ้นอยู่แล้วล่ะครับมันขึ้นมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วครับ
จาก หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นมาตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดแล้ว
คงไม่ได้ใช่ว่าเป็นการเลือกตั้ง
แต่แต่บรรดานักการเมืองก็เหมือนกับคนที่เหลือเวทีแหละครับ
อยากจะอยู่บนเวทีอยากจะอยู่ในสปอร์ตไลท์

อันนี้ผมก็มาอัปเดตให้ฟัง
ว่าเรื่องการเมืองเนี่ยก็เขายืนยันมาว่าพฤศจิกาหกหนึ่งไม่ใช่ ปีนี้นะ ค่ะ

ใจเย็นหน่อยก็ได้นะครับ

เพราะฉะนั้นหนึ่งวันนี้ที่เราคุยกันไป
พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี ห้าหนึ่ง ไม่ได้ไกลตัวนะครับ
ผู้บริโภคก็มีสิทธิ์เหมือนกันในเรื่องของกรณีโฆษณา

มีล็อตสองอีกที่จะต้องตรวจสอบกัน

พอเลือกตั้งจะไม่รู้เลยเหรอ
อย่าลืมกลับมาติดตามชูวิตตีแสกหน้ากันได้ใหม่วันพรุ่งนี้
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ